มาดูคดีคล้ายกันนะคะเป็นภัยสังคมเหมือนกันค่ะ
ที่จังหวัดอุดรธานีหญิงอายุสี่สิบสองปีนะคะแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเธอขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านนะคะ
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งตามประกบจากนั้นถีบเธอลงข้างทาง
ลากเข้าไปข้างทางอีกทีต่อยท้องไปหนึ่งครั้ง
แล้วบอกให้อมอวัยวะเพศให้เธอปฏิเสธนะคะ

ชาวบ้านนี่แหละค่ะผ่านมาแล้วช่วยเอาไว้ได้นะคะ
ตำรวจลงจุดเกิดเหตุเลยไปเจอโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง
ตำรวจติดตามไปที่เจ้าของโทรศัพท์มือถือ
เขาบอกว่าเขาทำหายไปนานแล้ว
และไม่ใช่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาอ้างแบบนั้นนะคะ
กรณีนี้คือหญิงสาวอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ
แจ้งความกับตำรวจบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็มีคนตามประกบชกท้องลากเข้าไปขืนใจด้วยการบังคับ
ให้ใช้ปากสำเร็จความไคร่ให้นะคะ
แต่ว่าช่วงนั้นมีชาวบ้านออกมาช่วยได้ทัน
เรื่องนี้คดีค่ะพันธุ์ตำรวจโทอักขพลยี่เกาะสารวัตรสืบสวน
กองกำกับการสืบสวนภูทรจังหวัดอุดรธานี
เปิดเผยว่าหลังสอบปากคำหญิงผู้เสียหาย
นำกำลังไปตรวจที่จุดเกิดเหตุ
พบว่าทางมันเป็นแบบนี้คุณเปลี่ยวนะมืดด้วยนะ
เป็นทางเข้าหมู่บ้านเป็นป่ารกทึบ
เจ้าหน้าที่ไปเจอโทรศัพท์มือถือค่ะ
ตกอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุหนึ่งเครื่อง
ซึ่งผู้เสียหายยืนยันเลยเห็นโทรศัพท์ปุ๊บยืนยันได้เลยบอก
เป็นโทรศัพท์ของคนร้ายแน่เลย
เพราะผู้ชายคนนี้ก่อนที่จะมาก่อเหตุ
เจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเข้ามาตีสนิท
และที่บอกว่าจำได้เพราะว่าดอกแดงนี่แหละค่ะ
บอกว่าเคสโทรศัพท์มันเป็นรูปดอกไม้สีแดงด้านหลัง

ตำรวจเก็บโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ไว้เป็นหลักฐาน
จากการตรวจสอบโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะคะ
พบว่าเป็นของทหารยศสิบตรีสังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งในเมืองอุดรนี่แหละ
พอโทรไปสอบถามนายทหารคนนี้ให้การปฏิเสธอ้างว่า
โทรศัพท์ผมไม่ได้เพิ่งหายนะโทรศัพท์ผมหายไปตั้งนานแล้ว
ผมไปเที่ยวมาแล้วมันหายช่วงที่ผมไปเที่ยวอ้างแบบนี้เบื้องต้นนะ
อกจากนี้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณเส้นทางที่คนร้าย
ขี่รถตามผู้หญิงผู้เสียหายและขี่รถหลบหนีหลังก่อเหตุ
แต่ยังไม่เปิดเผยนะคะตำรวจบอกแบบนี้
จากการสืบสวนทราบด้วยว่าเจ้าของโทรศัพท์ที่ตกในบริเวณที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในขณะนี้
เหมือนภาพในกล้องวงจรปิดเลย
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลผลการตรวจของแพทย์
เพื่ออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายมาดำเนินคดีเร็วนี้นะคะ
พลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรอุดรธานีระบุว่าผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้น่าจะรู้ตัวแล้วว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัย

ตำรวจมีความจำเป็นรวบรวมหลักฐานกล้องวงจรปิด

ซึ่งจะสามารถระบุตัวผู้ต้องหาได้
ตำรวจจะต้องรวบรวมพยาหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
หากพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นทหารจริงจากโทรศัพท์มือถือที่โทรย้อนกลับไปเนี่ยนะ
ก็จะได้ประสานไปยังผู้บังคับบัญชาต่อไปว่าจะดำเนินคดีอย่างไรนะคะ